ต่อที่จังหวัดชนบุรีไปกินอาหารทะเลกันบ้างนะคะ
อาหารทะเลร้านนี้ว่ากันว่าได้เยอะมาก
แล้วคุณจำชื่อร้านให้ดีจะได้ไปให้ถูกนั่นก็คือร้านป้าอ่อนซอยกวน
คุณชิสาทำเล่นไปร้านนี้มันอาจจะหายากนิดนึงนะมันอยู่ในซอยใช่ไหมล่ะ
แต่บอกเลยว่ามีคนไปรีวิวเยอะมาก แล้วนี่ดูรางวัลของเพียบ เยอะมาก

จัดเสิร์ฟมาเป็นจานทานกันง่ายไม่ได้มีพิธีรีตองมากมาย
แล้วดูเมนูกุ้งปลาหมึกโอ้โหสดเด้งทั้งนั้นเลยค่ะ
ริมลองอาหารทะเลรสเด็ดรสจัดแห่งชนบุรี
ถ้าเท่าที่อยู่นะนี่ปลาเห็ดโคนนะเนี่ย

แล้วนี่มีอะไรนะหมึกกระดองหมึกอะไรสักอย่าง

เอามายั่วให้คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้ว่าอร่อยจริงนะคะ
เมนูเขามีมากมายหลากหลายให้เยอะ
ส่วนราคาก็หลักร้อยต้นถึงร้อยกลางเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปว่ามันหน้าตา
รับประทานแล้วก็ให้เยอะจริง

ร้านเขาเปิดช่วงเช้าเนอะบ่ายสองของหมดแล้วนะคะ บ่ายสองของหมดแล้วค่ะ เฮ้ย

มารีวิวของอร่อยแห่งเมืองชนบุรี

นะ แมปมันพา ไปอีกร้านนึงเลยนะ ได้กิน ส้มตำ นะจ๊ะ เออ ก็จะเป็นร้านอีสาน เออนั่นแหละนั่นแหละเอาให้ ถูกนะจ๊ะ อะ